ไปดูลีลาการทำงานของพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาดีกว่า

จ้างไปร้อยหนึ่งเล่นสามร้อยห้าสิบ
ค่าตัวแค่นี้เหรอล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นคุณผู้ชม
ลีลาจะเป็นยังไงไปติดตามในช่วง
แจ๊ริมจอ
จ้างงานไม่เคยผิดหวังก็เป๊กกี้ศรีธัญญาเนี่ยแหละค่ะ
ยกให้เป็น entertainer เบอร์ต้นของเมืองไทย
ปังมากแม่ งานชุกยิ่งกว่าฝน
ล่าสุดสงสัยรับทรัพย์หนักไปหน่อย

อาการมันเป็นยังไงไหนแม่เล่าหน่อยสิ
โอเคอะไรล่ะคะ

อยากจะรู้จังอะแม่ว่างานอะไร

อาการแบบนี้หาหมอไม่น่าหาย
เชิญรับยาช่องสี่ไปเลยค่ะ